คราวนี้ก็อย่างที่เบิร์ตบอกไปคุณผู้ชมคิดว่าช้างมันรู้ไหมว่ามันโดนขาย
ที่จังหวัดตากครับช้างพลายเหมือนกันมันหงุดหงิด
มันหงุดหงิดทำร้ายควานช้างเสียชีวิตเลยครับแล้วมันก็ยืนค่อม
อย่าเข้ามาอย่ามีใครเข้ามานะนี่แหละครับ
มันยืนอยู่แบบนั้นครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับช้างพลายตัวที่ผมว่าคือ
พระตู่ลูทำไมทำไมชื่อแปลกอะ
พระตู่ลูตัวนี้อายุสามสิบปีเป็นช้างเลี้ยงของชาวกะเหลี่ยงฮะอ่า
ชื่อก็เลยเป็นชาวกะเหลี่ยงเขาตั้งนะอาจจะไม่คุ้นหูเรา
อยู่หมู่หนึ่งบ้านใหม่ตะบนแม่ต้านอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากครับ
มันดูคล้ายคล้ายมันโมโหหรือดูเหมือนมันโมโห
มันฟาดงวงไปมานะครับแล้วดูหวาดระแวงไม่ให้ใครเข้าใกล้
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าพระตู่ลูช้างนะช้าง
พระตูลูเนี่ยทำร้ายนายพระพีดูเลิศที่คำพร
อายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับควานช้างเสียชีวิตนอนอยู่แล้ว
ที่สามแยกหมู่บ้านใหม่แล้วก็ยืนเฝ้าศพควานอยู่ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้
เหตุเกิดเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ต้องปิดกั้นในพื้นที่ห้ามใครเข้าไป
โดยเด็ดขาดครับนี่นี่ที่เกิดเหตุจากนั้นทีมสัตวแพทย์
ผู้เกี่ยวข้องก็มาแล้วก็ใช้ปืนยิงยาสลบหรือยาซึมเนี่ยนะครับ
ใส่เจ้าพระตู่รูหลายรอบ
กระทั่งมันดูแบบเออมันดูเบาลงเบาลง
สุดท้ายก็ไปเอาศพของนายพระพีดู

จากการสอบถามชาวบ้านทราบว่าก่อนเกิดเหตุ

มีพ่อค้ามาจากสุรินสุรินนะ

เนี่ยนะครับเพราะว่าควานเนี่ยตกลงขายมันราคาที่เบิร์ตบอกไปครับ
ตัวนี้โอ้โหสองล้านเจ็ดแสน
ขณะที่ควานเนี่ยจะนำตัวมันไปขึ้นรถบรรทุกนะครับ
ไอ้เจ้าพระตู่รูเนี่ยมันขัดขืนไม่ยอมขึ้น
ควานก็เลยโมโหโมโหก็ด่ามัน
ขายแล้วนะไปไปกับเขา
นี่แล้วใช้อุปกรณ์เลี้ยงช้างตีครับ
ตีเพื่อสั่งสอนมันอะนะ
ก็ไอ้พระตูรูมันโกรธดิ
มันก็คงจะมีหัวใจแหละช้างนะหัวใจของมันคิดแบบมันเหมือนกัน
มันใช้งวงน่ะใช้งานนะครับแล้วเท้านะครับ
ทั้งแทงทั้งกระทืบควานตายเลย

ไอ้พระตู่รูเนี่ยมันจะขึ้นรถบรรทุกไปสุรินท
ตามที่เขาซื้อแล้วได้ไหมสองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นบาท
แต่ถ้าไปได้ไปถึงเจ้าของใหม่ที่สุรินทร์
ท่านเฝ้าระวังหน่อยนะ ท่านเฝ้าระวังหน่อย อืมนั่นสิ
ผมเคยอ่านข่าวที่คนเขาขายควาย

ไล่ควิดเขาตายเหมือนกันตอนนั้นน่ะ

ถ้าไปหรือไปได้แล้วเนี่ยนะฮะลงที่สุรินทร์แล้วมันจะเป็นยังไงนะ